มันยังไม่ต้องห่วงและไม่ใช่ความสุข
มาตามสัญญาแล้วนะจ๊ะแฟนจ๋า
ทุกวันที่ สิบหก และวันที่ หนึ่ง เราเจอกันนะจ๊ะแฟนจ๋า
ครั้งนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
และที่เห็นอยู่นี้คือถนนสายเขากระปุกโปรงเกต

ความน่ากลัวไม่ต้องพูดถึง
กลางวันยังน่ากลัวขนาดนี้
กลางคืนจะน่ากลัวขนาดไหนล่ะครับ
แต่สำหรับคนที่ชอบจุดคงรู้กันนะครับ
ดูอย่างเจ๊คนนี้สงสัยเป็นค่าประจำ
มีอุปกรณ์มาพร้อมเลยทีเดียว
ขนาดฝนตกเจ๊ยังสู้
เพื่อให้การขอพรจากศาลพระภูมิ

หลายคนคงอยากทราบว่าสารพระภูมิจำนวนมากขนาดนี้
มาตั้งอยู่ที่นี่ได้อย่างไร

มีข้าราชการเกษียณคนหนึ่งเป็นผู้นำมาตั้งไว้

แต่สำหรับคนที่ผ่านไปมา
หลอนสยองขวัญดูน่าสะพึงกลัวสุดๆครับ
เพราะมีคนเคยเห็นว่าที่บริเวณสารพระภูมิ
มักจะมีเงาสีดำมานั่งอยู่ข้างทาง

สำหรับคนที่ไม่เคยอยู่เลยก็คงจะน่ากลัวมาก

เขาก็จะชินกับสถานที่นี้แหละ
เพราะว่าก็มีอะไรนะผู้หญิง
ผู้หญิงชุดขาวยืนกวักกวักมือใช่ไหมคะกวัก
กวักมือแล้วก็มีบางคนก็เจอแบบ
สองฝั่งเนี่ยเขาจะเจอกันแบบไม่เหมือนกัน

เรื่องเล่ามามันก็มาเรื่อยอะค่ะ
ประมาณสามทุ่มกว่าก็เจอ

เด็กผู้ชายนั่งนั่งเล่นข้างศาลนะครับ
แต่งตัวใส่กางเกงจุงกระเบน

คติของคนไทยมีความเชื่อว่า
พระภูมิหรือภูมิเทวดา
เป็นผู้มีหน้าที่รักษาอนาเขตที่ดิน
ซึ่งเจ้าของบ้านจะอัญเชิญมาสิงสถิต
เพื่อปกป้องรักษาคุ้มครองผู้ที่อยู่อาศัย

รวมถึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเองครับ

ซึ่งมีอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าศาล
เป็นสารพระภูมิที่มีคนนำมาทิ้งไว้
แล้วก็มีอดีตข้าราชการคนหนึ่งไปเก็บมา

ซึ่งก็มีคนมาขอพรอยู่เรื่อยๆนะครับ
ถนนสายสารพระภูมิแห่งนี้ที่ชาวบ้านเรียกขาน
คนที่ไม่คุ้นชินอาจจะมองดูว่าน่ากลัวนะครับ

มากราบไหว้เพื่อขอในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ